ที่วัดเขาหลักชัยคุณผู้ชม
วัดนี้มีดีอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังซึ่งหากใครที่ติดตามพี่ๆทั้งสองคนนะจะเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะ
ควงกันไปทำบุญเรียกว่าสายบุญสายมูเตลูเลยก็ว่าได้ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปทำบุญร่วมกิจกรรม
กับโครงการพุทธนิมิตของทางวัดนั่นเองคุณผู้ชม โครงการนี้ดีมากนะถ้าใครอยากจะร่วมทำบุญเนี่ยก็ตามภาพเลยค่ะ
คือมันมีเรื่องเล่าคุณผู้ชมแม่ตั๊กเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะถึงที่มาที่ไปของการสร้างโบสถ์เนี้ย
ว่าในช่วงก่อนที่จะมีโควิดนะนะก็ทั้งคู่เนี่ยก็เออเดินทางไปจังหวัดนครสวรรค์ซิจะเข้าวัดทำบุญ
แต่ปรากฏว่าวัดที่ไปเนี่ยโอ๊ยคนเยอะจังเลยอะก็เลยลองไปวัดอื่นดูละกัน
พอขับรถไปมานี่ด้านขับรถเลยวัดไป สามสี่ วัดแล้ว แต่ปรากฏขับมาเรื่อยๆ มาเจอวัดเขาหลักชัยนี่แหละคุณผู้ชม
ตั๊กยังบอกอีกนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะแต่ว่าเป็นเพราะท่านเนี่ยนิมิตมาให้เราแล้ว
คือเหมือนว่าวัดอื่นเนี่ยเจริญแล้วเลยมาสักนิดนึงตั๊กนุ้ยมาช่วยวัดนี้หน่อย
แบบนี้ จังหวะพอดี ใช่นะคุณผู้ชมอันนี้มันก็คิดได้เหมือนกันนะ
มันต้องทำบุญร่วมกันมานะคุณผู้ชม จากนั้นค่ะก็ได้คุยกับทางหลวงพ่อเป็นต้นมา
พร้อมทั้งตั้งเป้าเลยว่าอยากจะสร้างนะภายในปีนี้ให้ได้ให้สำเร็จให้ได้ อืม
ครั้งแรกที่ได้มาที่วัดแห่งนี้ค่ะโบสถ์นะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเป็นแค่โครงสร้างอย่างเดียว
ก็เลยมีความคิดว่าอยากจะมาบูรณะจังเลยให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงแถวนั้นเนี่ยได้มีโบสถ์ที่เสร็จสับนะคะ
เอาไว้ใช้ประกอบพิธีตามศาสนาเลยซึ่งตอนนี้ค่ะอย่างที่ได้เห็นกันนะโบสถ์ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้น มาบ้างแล้ว เนาะ ใช่ นี่ไง
โอ้โฮ สวยงามนะ ตั๊กแกพาดูอะ จากไม่มีอะไรอะดูข้างๆเนี่ยเป็นแบบหญ้าหมดเลยอะ แต่แต่
แต่แต่อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ ยังขาดประตูอุโบสถค่ะเอาเหรอ
ยังขาดหน้าต่างของโบสถ์หลายบานด้วยกันบันเทิงไทยรัฐก็ขออนุมานอนุมา บุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญ
แหมเกือบไม่ลงเออนะคะจะบอกว่าประตูประตูเนี่ยสำคัญมากเลยนะเพราะว่าอะไร
เพราะมีพระพุทธรูปอยู่ในนั้นเ ผื่อคงเผื่อใครอะไรเงี้ยเผื่อมี ตู้บริจาคด้วยก็ต้องปิดให้ ดีแบบนี้นะคะคุณผู้ชม เออค่ะ โอ้โฮนี่ เห็นภา
แบบนี้อยากโอนเลยนะ เออนะดี
ตามพี่ตั๊กกับพี่นุ้ยไปแบบนี้รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจ
ทำบุญแบบนี้หวังผลไหมบอกเลยว่าดิฉันไม่หวังผลแต่หวังตัวเลขค่ะคุณผู้ชม